สนับสนุนโดยทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใดๆเพียงตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
บ้านที่อาศัยคุ้มแดดคุ้มฝนมานานหลายปี
แม้แต่สายไฟที่ชำรุดยังไม่มีเงินที่จะซ่อมแซม
แล้วบ้านชั้นสองก็อยู่ไม่ได้เพราะกลัวว่าจะพังลงมา
แต่บ้านหลังนี้ครับคือสิ่งเดียวที่ปกป้องยายกับเด็กอีกสามคน

วันนี้พวกเขากำลังจะสูญเสียสมบัติเก่าแก่ชิ้นนี้ไป
ชมเรื่องราวชีวิตพร้อมกันเลยครับ
ตอนนั้นตาหนูมันเบลอค่ะมันแห้งมาก
แล้วก็บอกยายหยอดตาให้หนูหน่อย

หยิบยามา
มาได้ก็บีบยอดเลย
พอหยอดลงตาถึงรู้สึกว่ามันร้อนแสบแล้วก็แบบขนตาติดไปเลยค่ะ

เราผิดเอง เราผิดเต็มๆเลย
ฉันชื่อนางกุลมาวง อายุ ห้าสิบสี่ ปี
บ้านหลังนี้อยู่ด้วยกันสี่คน

ก็คือน้องออม น้องอาร์ม น้องนนท์
น้องออมพิการเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรง
แม่น้องออมทิ้งไปตั้งแต่น้องออมยังเด็ก
แกก็เข้ากรุงเทพไปหางานทำ

แม่เขาเอามาฝากไว้ตั้งแต่ตอนยังเด็ก
แม่ก็ไม่ค่อยได้ไปมาหาสู่เท่าไหร่
ฉันก็เลี้ยงหลานมาตั้งแต่เล็ก
ก็เลี้ยงไปตามมีตามเกิด
แต่ก่อนนี้ทำอาชีพก่อสร้างเนี่ยเป็นหลัก
แล้วมาประกอบอาชีพรับจ้างทำโต๊ะจีน
ถ้าไปช่วยจัดของเขาก็ให้สามร้อย
แต่งานโต๊ะจีนมันไม่ได้มีทุกวัน
ก็หารับจ้างแถวบ้านบ้าง
รายได้ทุกวันเนี่ยไม่พอกับค่าใช้จ่าย
เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันมากกว่ารายได้

ก็ไม่พอ เราก็ช่วยเหลือ

เพราะว่าเคยไปกู้หนี้นอกระบบมา
แล้วลูกก็เอาไปลงทุนทำไร่

เสร็จแล้วก็หาส่งเขาไม่ทัน
เลยต้องเอาที่บ้านหลังนี้ไปจำนำ
ตอนนี้ยายกุลเขาก็ป่วยไม่สบาย
ถ้าวันไหนคุมน้ำตาลไม่อยู่ไม่ไหวเนี่ย

บางทียายเบาหวานความดันเดี๋ยวก็ขึ้น

อยากช่วย แต่ว่าก็ช่วยไม่ได้
หนูเริ่มป่วยตั้งแต่เจ็ดขวบค่ะ
อาการคือส้นเท้าค่ะมันเขย่ง
แล้วก็แบบไม่ค่อยมีแรงเดินแบบปกติ
ก็เดินไม่ได้ก็ต้องนั่งค่ะคลานไม่ได้
แรงมันน้อยลงค่ะ มันจะเริ่มเป็นแบบหนักขึ้นเรื่อยๆค่ะ

ก็หมอเขาพูดอะว่าเขาจะอยู่ได้อีกไม่นาน
อย่าง ล้างจานถูบ้านซักผ้าเขาก็
ทำ วันไหนถ้าไม่มีงานทำเงินก็ไม่มีจะให้หลานไปโรงเรียน
ก็เครียดบางทีตังค์ไม่มีไม่รู้จะทำยังไง
ทุกวันนี้เหนื่อย
เราต้องรับผิดชอบคนเดียว
ช่วงนี้อาการเบาหวานมันกำเริบบ่อย

ทำงานยกนู่นยกปูนยกหินเนี่ย

นะ เหนื่อยจนบางครั้งบางทีอยากจะหนีอะ
ยายทำงานหนักก็เพราะผมพี่แล้วก็น้อง
ผมก็คิดว่าผมเป็นส่วนหนึ่งในภาระของยาย

ตอนนี้ก็ยังเครียดเรื่องเป็นหนี้ที่ยังค้างเขาอยู่
เพราะว่าเราไม่มีเงินไปใช้เขา

อยากจะทำงานหาเงิน

ยายผมจะได้มีที่อยู่
ถ้ามีเงินสักก้อน ตอนนี้ก็อยากจะไปถ่ายที่
ที่เหลือก็ส่งหลานเรียน

โดยเฉพาะคุณยายกุลก็คงนอนน้ำตาซึมทุกคืน

บ้านที่เขาอยู่นี้คือสมบัติชิ้นสุดท้าย
วันใดที่เขาจะต้องลงเรือนไป

เดี๋ยวไปถามความรู้สึกกันครับ

ผมเห็นสีหน้าของขออนุญาตเรียกคุณยายตามเด็กก็แล้วกันนะครับ
ยายรักบ้านหลังนี้มากเหรอครับ
รักมากเพราะว่าไม่มีที่อยู่แล้วเป็นชิ้นสุดท้าย
อยู่บ้านหลังนี้มากี่ปีแล้วครับ

ทำงานหนักมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ

อยู่ในโรงเรียนเสาร์อาทิตย์ก็ไปรับจ้างรายวัน
ออกโรงเรียนมาก็ไม่เคยสบาย
รายได้หลักเลยมาจากอะไรอะครับตอนนี้?

แล้วทีนี้ข้าวเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้คนเขาใช้รถ

ก็ไปรับจ้างก่อสร้างมั่ง

ที่พูดมาแต่อาชีพนี่คือหนักทั้งนั้นเลยนะ
ก็เขาจ้างก็ไปทำทุกที่ที่เขาจ้าง
ดูในเรื่องราวชีวิตเมื่อสักครู่เนี่ยครับเห็นยายวูบด้วย
ยายไม่แข็งแรงเป็นอะไรบ้างครับ
เป็นเบาหวานความดันไขมันจ้ะ
เบาหวานเนี่ยถ้าน้ำตาลขึ้น
เป็นหนักถึงกับมึนล้มเลย
ทีนี้ภาระผมเข้าใจเลยครับว่า
ที่ไม่สามารถที่จะหยุดทำงานทุกสิ่งทุกอย่างได้

เด็กเด็กที่เห็นนี้ไม่ใช่ลูกเลยนะครับ

อันนี้ของคนโตน้องออม

น้องออมนี่เริ่มป่วยตั้งแต่กี่ขวบอะยาย

จริงแล้วก็คือเขาเกิดมาเป็นเหล็กปกติ

คือเราสังเกตแล้วเขาก็เหมือนเด็กปกตินั่นแหละ
แล้วทีนี้เขามาเป็นตอนอยู่อยู่ปหนึ่งขึ้นปสองอะ

แล้วก็เดินไปเดินมาแล้วก็ล้ม

พยุงขึ้นมามานั่งบนรถเข็น

ที่น้องเป็นมีโอกาสที่จะหายไหม

แล้วก็จากพวกเรา ไปได้เลย อ่า ได้

ทำใจไม่ได้เลย

ตาน้องที่อาการตอนนี้เป็นยังไงบ้างลูกออม

ใช่ค่ะ โอ้แม่คุณนะ

ก็ มีค่ะ
แต่ว่าใช้เวลานานหน่อย
เพราะเส้นเลือดฝอยในตามันแตกค่ะ

แล้วก็ตัดขนตรงขนตานี่ตัดเกลี้ยงหมดเลย
ใช่ค่ะแล้วก็ลอกกาวออกมา
เส้นเลือดมันเลยแตกค่ะเส้นเลือดฝอย

มารอหนูเข้าน้ำกินข้าว
แล้วกว่าหนูจะทำอะไรเสร็จก็นานเนี่ยค่ะ

หนูไม่โกรธ

หนูอายุสิบแปดแล้วค่ะ สิบแปด

ใจตัวเองนะลูกที่เกิดมาแล้วมีกรรมอะไรขนาดนี้

เพราะหนูก็เดินได้ปกติตอนเด็ก
อยู่ดีมันก็ ไม่มีแรงเดิน
ก็ คิดถึงแม่มากค่ะมีมั่ง
อยากให้แม่กลับมาอยู่ดูยายดูหนู
อยู่กับแม่อยู่กับยายกับหนูค่ะ
บางทียายเขาเหนื่อย หนูก็ช่วยอะไรไม่ได้
ถ้าวันนี้แม่ดูอยู่หนูอยากจะบอกอะไรกับแม่ลูก
แม่กลับมา ดูยายเวลายายหน้ามืด
มาทำกับข้าวให้หนูกิน

หนูคิดถึงแม่มาก

แล้วก็ช่วยพี่ออมตอนที่พี่ออมตื่นนอน

แล้วเวลาพี่ออมกินข้าวก็ช่วยหากับข้าวมาให้กิน
อามก็เป็นอีกคนนึงเนาะที่ไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะลูก

ห่วงแบบเวลายายทำงานหนักอย่างนี้ครับ
เขาชอบเวิร์บแล้วก็เป็นลม

จริงแล้วหนูว่าเป็นเหมือนเป็นพี่ชายคนโตนะ
พี่ก็ป่วยอย่างนี้ห่วงพี่ออมห่วงในเรื่องอะไรบ้างสำหรับพี่สาวคนนี้ล่ะลูก
ก็เห็นหมอเขาบอกครับว่าพี่ออมเขาอยู่ได้อีกไม่นาน
ผมก็กลัวว่าวันหนึ่งเขาจะเป็นอะไรไป
หนูไม่เจอแม่นานแค่ไหนแล้วลูก
ก็ อย่างมาก็สามสี่เดือนครับ

ถ้าแม่ดูอยู่หนูอยากจะบอกอะไรกับแม่หนู
อยากจะบอกว่ารักแม่ครับแล้วก็คิดถึงแม่แม่
อยากให้แม่มาช่วยดูแลยายครับ

นนท์ก็อีกคนนึงนนท์ปีนี้กี่ขวบแล้วครับ

ช่วยอะไรพี่ได้บ้างอะลูกปัจจุบันนี้ลูก

ป้าง่านี่คือน้องสาวของยายกุล

ป้างาจริงแล้วป้างาอยู่

ฉันก็ดูรายการนี้แหละจ้ะ
ก็ดูไปก็ร้องไห้ไปทุกเทปแหละ
นี่ก็ความคิดว่า ทำยังไงจะช่วยพี่สาว

ก็จึงได้โทรเข้ามาแล้วก็ส่งเรื่องราวเข้ามา
พอเห็นกับหนี้สินที่เขาจะต้องถ่ายบ้าน

ใช่เขาจะเข้ามายึดแล้ว
ก็คือนี่วิกฤตที่เราเกิดขึ้นมาในตอนนี้นะครับ

เพราะว่าเขายื่นคำขาดมาแล้ว

เขาต้องมายึดบ้านเราไปจริงเนี่ย

ก็ไม่รู้จะไปไหนแล้ว

ฝากไว้อีกครั้งนะครับสำหรับท่านเจ้าหนี้นะครับ
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยทางรายการก็เข้าใจนะ
ว่าเมื่อเราเป็นหนี้เขา

อย่างที่ได้เล่าเรื่องราวมาจริงนะครับ

แล้วก็ขอให้โชคดีนะรวมทั้งป้าหง่าด้วยนะ
ถ้าการตอบคำถามสี่ข้อในวันนี้เป็นการต่อลมหายใจของครอบครัวเราได้
ทางรายการเกมต่อชีวิตครับยินดีนะครับ
แล้วก็ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่มาถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตในวันนี้

ถ้าสมมุติว่าเราคือนักเดินทางที่ต้องแบกสัมภาระที่หนักเกินกำลัง
แล้วเดินทางมาถึงหน้าผาที่ไม่มีทางไปต่อเราจะทำยังไง

ยายกุลกำลังเป็นนักเดินทางคนนั้น
ช่วงหน้าเรามาเอาใจช่วยคุณยายกุลกับการตอบคำถามให้ถูกเพียงสี่ข้อ
รอรุ้นเงินทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
จะทำสำเร็จได้หรือไม่ในเกมต่อชีวิตครับ
คิดว่าตัวเองนั้นรู้ทุกซอกทุกมุมของบ้านไหมครับ